พาคุณผู้ชมไป ดูเรื่องของการประมูลหมายเลขทะเบียนรถกันหน่อย ครับ
อันนี้เป็นแค่งานแถลงข่าวนะคุณผู้ชม
แต่ว่าทางขนส่งฉะเชิงเซาเนี่ย
โดนวิภาควิจารณ์เยอะเลย
เพราะว่าจุดสนใจมันไม่ได้อยู่แค่ที่ป้ายทะเบียนอย่างเดียวไงคะ
เพราะว่ามีสาวที่เนี่ยค่ะ
แต่งตัวว่าบิวใส่ชุดหางเครื่อง
ขึ้นมาถือป้ายเลขทะเบียนบนเวที
อย่างที่บอกว่านี่คืองานแถลงข่าวเท่านั้น
ยังไม่ใช่การประมูลจริงนะคุณผู้ชม
นี่ก็คือหมวดกไก่ท้อทหาร
ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
เขาจัดขึ้นเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ยแหละค่ะแล้ว

ที่เขาใส่ผ้าสีเนื้อใช่ไหม?
เป็นทั้งชุดเลย แต่มันดูเหมือน เออ

มันวาบวิวเกินไปหรือเปล่า

เพราะอะไรรู้ไหมคือไม่ควรที่จะแต่งชุดแบบนี้
ถือแผ่นป้ายที่ผ่านการพุทธาพิเศษหน้าหลวงพ่อโสธรอันศักดิ์สิทธิ์
ถ้าใส่ชุดไทยแบบอ๋อจะเอาแบบคนถือป้ายคนแรกนั้น
แบบคนถือป้ายคนนี้ชุดไทยก็โอเคอยู่นะ

บอกว่าบนแผ่นป้ายทะเบียนนี้ก็ยังมีภาพพระอุโบสถ
โสธรวรารามวรวิหารด้วย
อันนี้เนี่ยมุมในคนเขามองว่ามันไม่เหมาะสมมันก็เลยดูไม่ดี
ส่วนทางด้านนายทองคำนิสัยสัตว์ผู้อำนวยการสำนักงานขนส่ง
จังหวัดฉะเชิงเซาก็บอกบอกว่าอันนี้จริงนะ
แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่าจะมองว่าชุดนี้มันโป๊หรือเปล่า

คืออย่างที่คุณสืบสกุลบอกมีชุดสีเนื้อด้วย
ส่วนตัวแล้วทางผอสำนักงานขนส่ง
บอกว่ามันเป็นการนำเสนอเพื่อดึงดูดความสนใจ
เข้ากับบรรยากาศไงที่ใส่ชุดหางเครื่องแบบนี้
ไม่ใช่เปิดเพลงแจ๊สนะคะก็เปิดเพลงลูกทุ่ง
จะได้แบบสนุกสนานเข้ากันเหมือนกับเป็นหางเครื่อง
ถือป้ายทะเบียนอันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ซึ่งการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย สาม ศูนย์ สามร้อยเอ็ด ป้ายเนี่ย
จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภานี้
เราก็ยังไม่รู้ไงว่าพอถึงวันนั้นจริงแล้ว
จะมีอะไรแบบนี้มาเพื่อเป็นกระแสอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวรอติดตาม สิบเอ็ด สิบสอง เอ่อ สิบสอง สิบสาม นะคะ
พวกเธอเต้นเนี่ยเราก็ไม่ทันดูเลขป้ายเลย ดูแต่คนเต้นนะ
คือเป็นสีสันก็เป็นสีสันจริงนะ

แต่ก็มีคนบอกไม่เหมาะสมนะครับ